ไปดูนักเตะเยาวชนไทย หกสิบ คนกันบ้างนะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศในโครงการตามรอยเจกับอิเดมิสึนะคะ ก็ได้โอกาสเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ
ด้วยการเข้าไปชมฟุตบอลเจลีกในเกมที่คอนซาโดเรซัปโปโรต้นสังกัดของชนาธิปสรงกระสินธ์
ซึ่งนายก้องภพสงกระสินคุณพ่อของเมสซี่เจก็เชื่อนะคะว่าประสบการณ์ครั้งนี้จะเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนมุ่งมั่น
เดินตามความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็ติดทีมชาติไทยเหมือนกับเมสซี่เจนะคะ
ส่วนเกมนี้ค่ะชนาธิปเกือบจะยิงประตูได้ด้วยนาทีที่ หกสิบหก ก่อนที่จะจบลงด้วยผลงานเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง เกมแรกที่ทีมชาติไทยจะเปิดสนามมธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
ต้อนรับเวียดนามค่ะเวลา หกโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะซึ่งวันนี้ค่ะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็เปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมสำหรับแฟนบอลทั่วไปแล้วตั้งแต่เมื่อเวลา สิบโมงที่ผ่านมาค่ะ